จากมุกเมโลมาดูเรื่องของเหล็กไหลกันหน่อย ที่ก่อนหน้านี้ที่กระบี่ค่ะเขาบอกว่าไปเจอกันบนพื้นถนนแล้วก็เอามาดูกันว่าเอ๊ะมันคือเหล็กไหลอมฤตหรือเปล่า อืม
ล่าสุดมีการตรวจสอบแล้วนะคะปรากฏว่ามันคือเหล็กไหลน้ำรองค่ะคุณผู้ชมหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปขายกันหลักร้อยถึงหลักพัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้อาจารย์บุรพาพดุงไทยนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเหล็กไหลค่ะ
แกพูดถึงกรณีที่ชาวบ้านในจังหวัดกระบี่แห่ไปขุดหาแร่เหล็กไหลที่เชื่อกันว่านั่นคือเหล็กไหลอมฤต ราคาแพง
อาจารย์บุรพายืนยันบอกว่าเหล็กไหลที่พบคือเหล็กไหลน้ำรองหรือเหล็กไหลย้อยที่นิยมนำมาบดทำวัตถุมงคล
อาจารย์บุรพานะคะมีการนำเหล็กไหลน้ำรองที่เจอแบบเดียวกันเนี่ยที่กระบี่เนี่ยเนี่ยมาให้ผู้สื่อข่าวเราดูเนี่ยค่ะอยู่ในมือแกเนี่ยนะคะ
พร้อมบอกว่าเหล็กไหลน้ำรองนะสามารถพบได้ทุกสภาพแวดล้อมทุกสภาพอากาศแสดงว่าถ้าหาง่ายก็ราคาไม่สูงมากนะคะ
ส่วนใหญ่จะพบในแถบพื้นที่แนวเชิงเขามักจะอยู่ใต้ดินหรือบางครั้งก็จะมีคนไปพบตามแม่น้ำลำธาร
เหล็กไหลน้ำรองมีพุทธคุณช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยผู้ที่นิยมบูชาคือกลุ่มนายพรานที่ต้องล่าสัตว์เข้าป่าเพราะเหล็กไหลน้ำรองจะป้องกันคมเขี้ยวสัตว์มีพิษส่วนราคาในการเช่าบูชาก็แล้วแต่ความต้องการของบุคคลราคาจะมีเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันส่วนที่เรียกว่า
เหล็กไหลอมฤตนั้นขึ้นอยู่กับคนที่เจอแล้วนำมาตั้งชื่อแต่ที่เจอเนี่ยคือเหล็กไหลน้ำรองค่ะ ที่ที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็น เหล็กไหลน้ำรองที่เรียกว่าเหล็กไหลย้อยเจอได้บ่อยๆแล้วบางครั้งก็เจอตามบ่อดินลูกรังเนี่ยบางครั้งก็เจอเยอะ บางครั้งก็ไหลมากับน้ำก็ราคาไม่ไม่สูง ไม่สูงหลักร้อย
หลักร้อยใช่ไหมคะเหล็กไหลที่ชาวบ้านเจอค่ะทีนี้อาจารย์บุรพาบอกต่อบอกว่าเหล็กไหลจริงๆแล้วนะมันมีหลายชนิดแต่ชนิดที่หายากที่สุดก็คือเหล็กไหลดำนะคะ เหล็กไหลดำแล้วเนี่ยค่ะหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะวัตถุที่ใส่อยู่ในโถเนี่ยทำไมมันมีการแตกกิ่งก้านสาขาคล้ายกับปะการังที่ตั้งอยู่ในตำหนักเนี่ยเนี่ยคุณดู
นี่แหละคือเหล็กไหลดำ ที่สามารถงอกเงยได้เองตามธรรมชาติคุณฟัง ต่อนะ เหล็กไหลดำจะพบตามถ้ำสามารถงอกเงยได้เองพุทธคุณคืออยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย ราคาขายหลักแสนถึงหลักล้านบาเหรอ เฮ้ย เออเออ อืม ทซึ่งพุทธคุณจะเพิ่มค่าได้อีกหากมีการปลุกเสกจากผู้ที่มีพลังจิตที่
สุด อืมอันนี้เหล็กไหลดำนะคะ ส่วนบรรยากาศที่บ้านทับไซหมู่ที่สิบตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะเราไปสำรวจบรรยากาศด้วยปรากฏว่ามีชาวบ้านเดินทางมาขุดหาเหล็กไหลอมฤตนะคะตามความเชื่อนั่นแหละ โอ้ ครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่ของสุราษฎร์ธานีกรมทรัพยากรธรณีนะคะก็ลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างแร่หินเพื่อนำกลับไปตรวจสอบว่าเอ๊ะเป็นแร่อะไร
เบื้องต้นคาดว่าเป็นหินแร่ซิลิก้าที่ผ่านการหลอมละลายมีอยู่ตามธรรมชาติเดี๋ยวรอผลค่ะอย่างเป็นทางการเนี่ยอีกสักประมาณสองสัปดาห์นะคะถึงจะรู้ผลว่าที่เอาไปตรวจเนี่ยใช่ซิลิก้าหรือว่าเป็นเหล็กไหล ตามที่ชาวบ้านมีการตั้งข้อสังเกต นะคะอืม ครับ